วันนี้มีเรื่องที่ฮือฮากันมากเรียกว่าเป็นพ่อตาแห่งชาติก็ได้
เพราะว่ามีเสียลงรับซื้อทุเรียนนะฮะเป็นเจ้าของกิจการขายส่งทุเรียนรายใหญ่นะฮะ
โอ้โหคุณสมบัตินี่สุดยอดมากนะครับ
คุณสมบัติและข้อความที่ประกาศตามหาลูกเขยรับสมัครลูกเขยเนี่ย
หนึ่งความรู้ไม่ต้องเอาแค่อ่านออกเขียนได้
วงเล็บใบปริญญาไม่เอาเต็มข้างฝาบ้าน
สองขยันอดทนทำงานไม่ขี้เกียจ
ขี้เหนียวใช้เงินเป็นชอบทำทุเรียน
อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปขอคุณไม่ต้องมาขอเรา
เราจะไปขอให้ทุนทำกินด้วยสิบล้านบาท
ทุนตั้งต้นชีวิตสิบล้าน ไม่พอขอได้อีก
โอ้โห ค่ะ พ่อตาแห่งชาติจริง
คือคนที่เห็นก็จริงหรือเปล่า
นั่นสิฮะ ตกลงทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราตามหาจนเจอนะครับเรื่องฮือฮาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ทำเอานุ่มเนี่ยโอ้โหอยากจะไปหาพ่อตาคนนี้ทั่วทั้งประเทศ
ตกลงเขาอยู่ที่ชุมพรนะครับ
เป็นเจ้าของลงทุเรียนนะฮะหรือว่าโกดังรับซื้อทุเรียนรายใหญ่นะฮะ
ที่ชื่อว่า ป้านนป้า ปานนป้าอ่อนนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ตลาดอวยชัยสามติดกับสถานีขนส่งรถทัวร์โดยสาร
ที่จังหวัดชุมพรก็ไปสอบถามตามหาจนเจอนะฮะ
เจ้าของลงรับซื้อทุเรียนก็อยู่ที่ร้านวันนี้นะครับ
เราก็เลยไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปพูดคุยกันนะฮะ
นายอานนท์บอกว่าที่ประกาศตามหาลูกเขยรับสมัครลูกเขยเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ

เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีลูกอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะสี่คนเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีลูกสาวคนเล็กนี่แหละอายุยี่สิบหกปี
ชื่อว่าน้องปุ๋ยหรือว่าการสิตารถทองเนี่ยยังเป็นโสดอยู่ยังไม่ได้แต่งงาน
แต่ว่าตัวเองที่เป็นพ่อเนี่ยอายุก็เยอะแล้วก็อยากให้ลูกให้ลูกเนี่ยมีครอบครัวนะครับ
นี่คือลูกสาวนะฮะนี่ลูกสาวน้องปุ๋ยนะฮะ
คือทางนายอานนท์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็อยากให้ลูกเนี่ยมีครอบครัว
แล้วก็อยากมอบอาชีพรับซื้อทุเรียนให้กับลูกสาวและลูกเขยไปสารต่อ
แต่ผู้ชายที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของลูกสาวต้องเป็นคนดีไม่ติดการพนัน
ที่สำคัญคือต้องขยันแล้วก็รักลูกสาวของเขาจริง
จากนี้ยังบอกว่าลูกเขยไม่จำเป็นต้องเรียนสูง
ไม่จำเป็นต้องมีพ่อแม่รวยเงื่อนไขไม่มีอะไรมาก
ก็แค่เข้ามาลองทำงานที่โรงทุเรียนดูจะได้ดูนิสัยว่าเป็นคนดีจริงไหม
ทุกคนจะมีสิทธิ์เท่ากันนะไม่มีใครเหนือกว่ากัน
แต่ถ้าคุณไม่กล้ามาลองพิสูจน์ที่ลงทุเรียนของเขาก่อนก็ถือว่าหมดโอกาส
ต้องไปก่อน ถูกต้อง ต้องกล้าก่อน
หากคนไหนกล้าพอจะมาทดสอบเงื่อนไขก็ต้องตรงตามที่โพสต์เอาไว้
คุณต้องพิชิตใจลูกสาวของเขาให้ได้ด้วยนะ
ระหว่างที่มาทดสอบที่โรงทุเรียน ถ้าลูกสาวถูกใจก็ โอเคก็คบหากัน อ่า ค่ะ
เดี๋ยวจะจัดงานแต่งงานให้เลยสินสอดไม่เรียกสักบาท
แล้วให้ทำทุนด้วย ตามที่ประกาศเลย โอ้สิบล้านบาท
เรา แก่แล้วไง แต่ธุรกิจเราไปได้ดี มันขยายตลอด
แต่เราต้องการคนที่ว่า เก่ง ผู้ชายที่เก่งขยัน ทำมากิน
แต่ขาด ขาดโอกาส อืมเพราะเราจะเอาลูกเขย
เราไม่ไม่จำเป็นต้องเรียนสูง ไม่จำเป็นต้องพ่อแม่รวย
เอาแค่ขยันทำกิน ขยันทำมากินเป็นคนดีไม่ติดการพนัน
ไม่อะไรโอเคแล้ว เอาแค่นั้น ไม่ต้องไปฟิกอะไรมากมาย
เรื่องเงื่อนเงื่อนไขเนี่ย ไม่เงื่อนไขเรามันเราต้องมาดูนะ
ต้องมาเห็นว่าเออคนนี้ทำกินจริงไหม ทำกินจริงไหม
เป็นคนดีจริงไหมถ้าจริงมันก็จบถ้าไม่จริง
มาทางไหนก็กลับทางนั้น นี่แต่อันนี้ที่พ่อเขาโพสต์นะฮะ
แล้วบอกเงื่อนไขเอาไว้แต่มีคำถามว่าพ่อถามลูกหรือยัง
อืมเออลูกสาวว่ายังไงตกลงเนี่ย คือถามคุณปุ๋ยนะ
คุณปุ๋ยก็คือคุณการสิตารถทองเนี่ยคุณปุ๋ยก็บอกว่า
ตอนแรกที่เห็นพ่อโพสต์เนี่ย ก็คิดว่าเป็นเรื่องขำนะ
ไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงแต่ทีนี้เนี่ยเอาไปเอามา
ก็บอกว่าก็ในเมื่อพ่อตัดสินใจแล้วก็ตามนั้นเนี่ยนะคะ
คุณปุ๋ยบอกว่าอยากได้คนที่รักครอบครัวรักครอบครัวก็พอแล้ว
อยากให้เหมือนพี่ชายเพราะว่าพี่ชายเป็นคนขยันรักครอบครัวมาก
ไม่ต้องรวยไม่ได้มองที่ฐานะที่ สำคัญต้องเป็นไปตามสเปคที่พ่อวางไว้ อืม อืม
คว่าไงบ้างครับ อ่า ต้องหล่อไหมฮะ ผิว ขาวหรือผิวดำครับ ไม่ไม่สนใจว่าขาวหรือดำ ตัวหนูเองเหรอไม่มีส เปค ไม่ไม่ไม่ขอแค่อย่างเดียวพอ ไม่มีสเปคค่ะ ก็เอาแบบตัวเองก็พอไ ม่ ใช่ ค่ะ ใช่ อ่า คือ ไม่ไม่ต้องดำมากไม่ต้องขาวมาก แต่ที่ สำคัญคือต้องเป็นคนดี
ดีอย่างนี้คือดีอย่างไรครับ ดีเหมือนพี่ชายหนูก็ว่า
พี่ชายหนูเป็นไงบ้างฮะ แล้วซื่อสัตย์ โอ้ดีมากขยัน รักแฟนใช่
ซื่อสัตว์เนาะรักเดียวใจเดียว ใช่ค่ะ แล้วยุ่งแล้วทีนี้ ค่ะ
ทีมงานเราไปกันหมดแล้วเนี่ย ตั้งแต่โปรดิวเซอร์บอกอยังช่างพงช่างภาพนี้
ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย เห็นบอกว่าจะอินบล็อกไปหาคุณพ่อเลยใช่ไหม
เฟซบุ๊กแล้วนี่จองตัวรถทัวร์จะไปชุมพรแล้ว
ก็คือคุณปุ๋ยเนี่ยบอกว่า คือก็อายก็เขินนะนะ
ตอนแรกก็ตกใจยังถามพ่อเลยพ่อเอาจริงเหรอพ่อจะประกาศจริงเหรอ
แต่พอพ่อประกาศแล้วก็เชื่อว่าพ่อทำไปเพราะหวังดี
เคารพการตัดสินใจของพ่อ แล้วนายอานนท์เนี่ยนะฮะ
เจ้าของลงทุเรียนเนี่ยนะผมไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ย
เขามีธุรกิจรับซื้อทุเรียนเนี่ยทำมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
มีลงหรือว่าแผงรับซื้อทุเรียนที่เป็นแบบขายส่งอยู่สามจังหวัดนะครับ
ชุมพรที่จันทบุรีแล้วก็ที่ยาลา
รับซื้อต่อวันประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัน
เพื่อส่งไปยังตลาดสี่มุมเมืองกระจายทั่วประเทศ
ปัจจุบันเนี่ยมีทรัพย์สินทั้งอสังหาริมทรัพย์และที่ดิน
อยู่ในหลายจังหวัด นี่อยากจะถามคุณพ่ออานนท์จังเลยว่า โอ้โห
วันวันเนี่ยเมื่อยคอไหม เพื่อผ่านไป โอ้โห เรียกพ่อเลยล่ะ อ๋อ
อ้าว ก็ขอให้ได้คนดีๆฮะ ค่ะ แต่คุณภาคภูมิเนี่ยหมดสิทธิ์
ไปอะไรเรา กลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านก่อน